ดูความคืบหน้ากรณีฆ่าหันศพนักธุรกิจชาวเยอรมันที่พัทยากันหน่อยนะคะ
ที่จังหวัดชนบุรีค่ะเบื้องต้นอย่างที่บอกว่าตำรวจเนี่ยออกหมายจับสามคน
ส่วนความเคลื่อนไหวแล้วก็ความคืบหน้าที่สพนปลือเนี่ย
ซึ่งในส่วนของเพทราเนี่ยสอบปากคำในฐานะผู้ต้องหาฆาตกรรมนายฮันส์
โดยระหว่างการสอบปากคำมีทนายความของเพทราเข้าร่วมรับฟังการสอบปากคำตลอดเวลานะคะ
ในส่วนของเจ้าของบ้านเช่ามิกกี้เนี่ยนะคะตำรวจตรวจคนเข้าเมืองบอกว่า
จะสอบปากคำและดำเนินคดีในส่วนที่วีซ่าหมดอายุคือเพิกถอนวีซ่า
แต่ผู้หญิงคนนี้จะมีส่วนในคดีอาญาว่าร่วมกระทำความผิดด้วยไหมเนี่ย
เดี๋ยวต้องรอพนักงานสอบสวนสรุปสำนวนคดีอีกครั้งค่ะ
ว่าจะเป็นแค่ผู้เกี่ยวข้องจะเป็นผู้มีส่วนร่วมหรืออย่างไร
เพราะฉะนั้นวันนี้เธอจะถูกคุมตัวอยู่ที่สพหนองปลือนะคะ
โอลาฟก็ได้ตัวแล้วใช่ไหม ได้แล้วค่ะ